คุณจะต้องคุ้นเคยกับการยิงยางแน่นอน

จัดให้ดูสามแบบเลยนะคะ

นี่คือการยิงยาง
คุณจะสังเกตไหมมันจะมีไม้ที่ปักเอาไว้เป็นหลักสองหลัก
เหมือนเป็นประตูโกประตูของการเตะบอลน่ะ
แล้วก็เอากองยางมาวางรวมกันไว้
แล้วผู้เล่นเนี่ยก็จะต้องยิงยางไปให้ชนกอง
ยางนั้นเพื่อให้มันล้ม แล้วคุณเนี่ยนะคะก็จะได้ยางกลับไป ครับ
ใครได้เยอะก็ชนะว่าอย่างนั้นเออเก๋ไก่ใครเคยเล่นบ้างคะไลน์มาคุยกัน
และยังมีอีกสองอย่างอันนี้น่าจะเริ่มคุ้นตากันมากขึ้น
ไปดูอย่างหนึ่งก่อนนะคะก็คือเขาจะเอาหนังยางเนี่ยนะ
ยังยืดเนี่ยไปฝังไว้ในสาย ฝังไว้กลบไว้ให้มิดเลย เอาไว้ใน
จากนั้นเอาไม้แข็งเนี่ยนะคะแยงไปแยงทะลุใต้ทรายไป
แล้วก็ยกขึ้นมา คุณได้ยางเยอะเท่าไหร่ก็ถือว่าเป็นผู้
ชนะอันนี้ไม่เคยเล่นเลยนะนะคะอันนี้ก็ไม่ค่อยคุ้นเหมือนกันเนาะ
อาจจะเล่นเฉพาะกลุ่มเฉพาะที่ใครเคยเล่นก็ส่งมาบอกกันหน่อยว่า
สนุกสนานกันไหมได้ยางไปกี่เส้น แต่อีกแบบหนึ่ง ครับ
ฉันว่าน่าจะคุ้นเคยที่สุดก็คือการเป่ากบเป่ากบหรือเป่าหนังยาง
ให้มันทับกันนี่แหละ อ๋ออันนี้น่าจะเคยเล่นนะ
มันซ้อนกันใช่ไหม ถูกต้องแล้วค่ะบางคนจะเป็นยางวงเล็ก
บางคนมันยางวงใหญ่ก็แล้วแต่ถนัดแต่ถ้ายางวงใหญ่มันจะเป่ายากนิดนึง
ถูกไหมคะแต่ก็สนุกสนานดีตามภาษาการละเล่นของคนสมัย
จะว่าโบราณมันก็นานไป เคยเล่นตอนเด็กๆประถมประถม เนี่ย เนี่ยเหรอ ใช่
แล้วเป็นการละเล่นที่รู้เลยนะ ว่าใครแปลงฟันตอนกลางวันมาหรือเปล่า ว่า
แล้วเล่นเสร็จหน้ามืด โอ้หน้ามืดนะ เพราะว่าเราก้มลงไปต่ำเกินไป
กลิ่นปากเพื่อนนี่นะ คืออย่างเดียวที่ฉันเคยเล่นคือโดด
ผู้หญิงก็จะเป็นสไตล์โดดยาง ใช่ไหมสาวมักจะเล่นโดดยาง
แล้วหนุ่มทำอะไร เอาเป็นคนยกยาง
เพราะว่า เพราะว่าเราเป็นชายชาตรีเราจะต้องอำนวยความสะดวกให้กับสาว
ใช่เปล่า ไม่ได้มีวัตถุประสงค์แฝงอย่างอื่นเลยใช่ไหมคะ
ไม่ชอบโดดชอบเป็นคนถือให้ ชอบเป็นคนดู
ดูเพื่อนเล่น ขอบคุณ ใช่